ว่าดูสิด้านหลังเนี่ย ใช่นายกเป็นห่วงค่ะ โอ้ท่านห่วงแล้ว
เมื่อกี้เราเพิ่งรายงานที่สุโขทัยไปใช่ไหม
สุโขทัยตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงที่สุดภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย
นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ก็ไปที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ
กรมชลประธานกรุงเทพเพื่อที่จะประชุม
นายกบอกว่าการประชุมนี้ขอให้ทุกท่านให้ความเห็นอย่างเต็มที่เลยนะ
ติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยอยากให้พูดกันตรง
จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ทันสถานการณ์
เท่าที่ได้รับฟังจากรายงานเป็นห่วงสถานการณ์น้ำ
ในหลายจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นลำปางแพร่อุบล
แม้สถานการณ์จะคลี่คลายลงบ้างแล้วแต่ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยที่น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ย
ภาพทางซ้ายมือคือสุโขทัยคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องรองรับมวลน้ำที่ไหลลงมาจากแพร่
แล้วก็ไหลเข้าท่วมทั้งในพื้นที่เกษตรกรรมตัวเมือง
ฉะนั้นก็เลยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
บูรณาการจัดการเรื่องน้ำในรุ่มน้ำชี
รุ่มน้ำมูลรุ่มน้ำยนรุ่มน้ำน่านแล้วก็รุ่มน้ำเจ้าพญา
เพื่อที่จะเร่งระบายน้ำแล้วก็เตรียมรับมวลน้ำระลอกใหม่ด้วย
ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
กู้ขบวนรถด่วน พิเศษที่ สิบสาม ใช่ ตรงนี้แหละสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ตก ราง อ๋อที่ตกรางอะอืม นี่
สาเหตุก็เกิดจากฝนตกหนักนะ
ตกหนักตกหนักตกหนักแล้วก็ไอ้ดินใต้ทางรถไฟมันมันไหลออกอะ

ก็เลยไปตกรางตรงระหว่างสถานีแก่งหลวงบ้านปินที่อำเภอลองของแพร่
ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยกู้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สิบสาม ที่ตกราง
แล้วก็ซ่อมแซมทางรถไฟที่มันชำรุดเสียหายเรียบร้อยแล้วการ
ขบวนรถที่ให้บริการในเส้นทางสายเหนือ
สามารถใช้บริการได้ตามปกติ
ให้บริการได้ตามปกติตั้งแต่หกโมงเย็นของเมื่อวาน
แต่อาจจะส่งผลให้ขบวนรถบางขบวนเกิดความล่าช้าบ้างนะคะ
ดังนั้นการรถไฟก็เลยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้
รวมถึงถ้าเกิดใครจะเดินทางไปสายเหนือเดินทางด้วยรถไฟ
อาจจะต้องเช็คตารางให้ดีแล้วก็เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่ได้ฟังท่านนายกเศรษฐาบอกไปแล้วว่า สุโขทัยเนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุด อืมใช่
แล้วก็เป็นดังนั้นจริงคุณผู้ชมให้ดูกระแสน้ำยม
น้ำยมมันหลากมาแบบนี้แล้วครับเป็นผล มาจากมวลน้ำที่ ฮะ
ล้นมาจากแม่น้ำยมทะลักท่วมพื้นที่บ้านวังหิน
หมู่ที่หนึ่งอำเภอเมืองสุโขทัย เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
ระดับน้ำเนี่ยคุณผู้ชมขยายวงกว้างเลย
บ้านเรือนผู้คนก็เริ่มเสียหายนี่ที่พ้นน้ำมาน่าจะมีสารเจ้า
เมื่อ สักครู่นะเออศาลพระภูมิ นะ ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควครับ ศาล พระภูมิเมื่อ กี้ ฮะ
ก็เร่งนำรถแบ็คโฮขนบิ๊กแบ็คกระสอบทรายเนี่ย
แล้วก็แบรีเออร์คอนกรีตมาขวางปิดทางน้ำอีกชั้นหนึ่ง
แต่ก็ไม่สำเร็จเท่าที่ควรคุณผู้ชมกระแสน้ำมันแรง
พื้นที่นี้วิกฤตครับมีมวลน้ำมหาศาลจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนี่ย
ไหลเข้ามาในสุโขทัยอย่างต่อเนื่องเลย อีกจุดอีกจุดที่น่าห่วงคือสะพานวังใหญ่
น้ำมันไปกัดซ้อคอสะพานซุดคุณผู้ชมแล้วก็หลากเข้าท่วมถนนครับ
การสัญจรก็นี่ฮะลำบากเลยนี่ตอนดึกด้วย
โดยที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำยมพื้นที่หมู่หกตะมนต์วังใหญ่
อำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยกระแสน้ำมันเซาะเซาะคอสะพานวังใหญ่
ฝั่งตะวันตกนะจนมันซุดตัวมวลน้ำก็ทะลักมาแบบนี้
ถนนสายศรีสำรงสุโขทัยสายหลังแล้วก็หลากเข้าท่วม
บ้านผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นด้วยครับ ชาวบ้านกับกู้ภัยก็ช่วยกันเอากระสอบทรายมากั้นนะ

แต่อย่างน้อยก็ชะลอไว้หน่อย อ่าชะลอไว้นิดหนึ่ง
ขวางทางน้ำแต่ก็ไม่ได้เป็นผลเท่าไหร่นัก
ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมยังวิกฤตครับ
เนื่องจากระดับน้ำหลายจุดเนี่ยสูงกว่าจุดที่จะรับมวลน้ำได้

แล้วก็ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่เป็นวงกว้างเลยครับ